แต่ละพื้นที่แต่ละจุดเป็นยังไงกันบ้าง
อย่างอันนี้พาไปดูหน่อยที่ระยอง
ฝนมันกระหน่ำจริงพี่เบิร์ต
นี่พายุฝนถล่มระยอง

กันศาสตร์มันพังถล่มลงมานี่
เกิดขึ้นตรงหน้าห้องฉุกเฉินเลย
โรงพยาบาลศรีระยองอยู่ที่อำเภอเมือง

พังถล่มคลื่นลงมา

เป็นแม่บ้านค่ะเป็นแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่
แล้วพยาบาลเห็นเหตุการณ์ก็รีบไปช่วยเหลือนำตัวแม่บ้านที่ได้รับบาดเจ็บ

อาการตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
โรงพยาบาลก็เลยต้องประสานผู้รับเหมา

ลื้อถอนกันศาสตร์ออกให้หมด
เพราะว่ากลัวไงเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอีก

โครงสร้างส่วนอื่นยังปลอดภัยดี
โรงพยาบาลเปิดให้บริการตามปกติด้วย

สามแยกทางเข้าตลาดสตาร์
ที่เขตเทศบาลนครระยอง

จุดนี้น้ำท่วมขังบ่อยก็สร้างความเดือดร้อน
กับคนที่สัญจรไปมาตรงนี้รวมถึงชาวบ้านที่อาศัยอยู่ย่านนี้ด้วยนะคะ
เวลาเห็นน้ำท่วมผิวถนนแบบนี้กลัวที่สุดคือมันมีบ่อมีหลุม
แล้วมันมองไม่เห็นไงหรือเป็นทางต่างระดับแบบนี้
คือคือเดิมเดิมอาจจะไม่บ่อไม่มีหลุมอาจจะมีอะไรปิด
แต่พอน้ำท่วมน้ำอาจจะพาไอ้ที่ปิดออกไปไง
นี่แหละครับต้องระวังหน่อย